พาคุณผู้ชมไปที่หมู่บ้านพีเหนืออำเภอบ้านหลวงจังหวัดน่านนะคะ
เป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่ชาวบ้านก็เริ่มยอมรับแล้ว
สำหรับปัญหาผลกระทบที่เกิดขึ้นจากการบุกรุกผืนป่า
เพื่อปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ตอนนี้ก็ปรับเปลี่ยนไปปลูกพืชชนิดอื่นแทนนะคะ
ก็เป็นต้นแบบสำหรับการดำเนินการในโครงการประชารัฐน่าน
ติดตามจากรายงานของคุณสมศักดิ์ศรีชุ่มค่ะ
พื้นที่ หนึ่งพันสามร้อย ไร่ในหมู่บ้านผีเหนืออำเภอบ้านหลวงจังหวัดน่าน
ในวันนี้ยังมีสภาพเป็นภูเขาหัวโล้น
แต่ในอีก ห้าถึงสิบ ปีข้างหน้าจะกลายเป็นภูเขาผลไม้
เพราะชาวบ้านที่นี่ตัดสินใจที่จะเปลี่ยนมาปลูกพืชเศรษฐกิจ
ตามโครงการประชารัฐน่านโมเดล
ชัยวัดอุดคำอ้ายผู้ใหญ่บ้านผีเหนือ
เป็นหนึ่งในผู้บุกเบิกแนวคิดนี้
เล่าว่าชาวบ้านที่นี่เริ่มเห็นผลกระทบ
จากการบุกรุกป่าปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์
จึงเริ่มเปลี่ยนมาปลูกพืชตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่
เมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา
เบื้องต้นมีพื้นที่ของชาวบ้านเข้าร่วมโครงการเกือบครึ่ง
จากที่มีทั้งหมด สามพัน ไร่
ผมพยายามทำให้ชาวบ้านเห็นเป็นตัวอย่าง
ถึงการสร้าง ทางเลือกใหม่กับการทำเกษตรนะครับ
โดยปลูกพืชเป็นไม้ผล เป็นมะละกอ
เป็นอะไรหลายๆอย่างที่ไม่ใช่ข้าวโพดนะครับ
ระหว่างไม้ผลกับข้าวโพดที่เขาทำอยู่เป็นเป็นเป็นประจำนะฮะ
ประชารัฐน่านโมเดลจะแบ่งการปลูกพืชออกเป็นสามส่วน
ส่วนแรกพื้นที่ด้านบนจะปลูกป่าผสมผสาน
มีทั้งพันไม้พื้นถิ่นที่เป็นไม้เบญจพรรณ

และพื้นที่ตีนเขาจะปลูกพืชผัก

ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง

ควบคู่ไปกับการสร้างฝ่ายชะลอน้ำ

ไว้ใช้ทุกฤดูการทำการเกษตรตามแนวทางนี้
ที่จะทำให้ชาวบ้านมีรายได้มากกว่าเดิม
ศักดาศรีเทพเป็นอีกหนึ่งกำลังสำคัญ
ที่คอยช่วยให้คำแนะนำชาวบ้าน
และเป็นคนกลางประสานขอความช่วยเหลือจากภาครัฐ
ประชาชนจะจะคิดเองทำเอง

อย่างในในฐานะตัวผมเนี่ยเป็นครูบาอาจารย์อยู่ที่นี้

ระหว่าง ชาวบ้านกับภาครัฐที่จะเข้ามาสนับสนุน
ของผมนี่จะมันจะเป็นว่าทำทันทีคือททท.

ถ้าชาวบ้านติดต่อวันนี้ปุ๊บวันพรุ่งนี้เห็นรู้เรื่องเลย
บ้านผีเหนือคือต้นแบบของหมู่บ้าน
ที่ชาวบ้านรวมพลังการเปลี่ยนภูเขาหัวโล้นเป็นป่าเศรษฐกิจ
ป่าผลไม้ เพราะต้องการหลุดพ้นจากวิถีเกษตรแบบเดิม

ชาวบ้านเชื่อว่าพื้นที่สีเขียวจะกลับสู่เมืองน่านได้
หากทุกฝ่ายปรับใจฟังเหตุผล
และความต้องการของกันและกันจนเข้าใจ
แล้วดำเนินการอย่างจริงจัง
สมศักดิ์ศรีชุ่ม ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน